วันนี้ที่จังหวัดยาลานะคะเกิดเหตุคนร้าย
ก็เลยทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดปัตตานีค่ะผู้บัญชาการทหารบก
เดินทางลงในพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ความรุนแรง

รวมถึงติดตามคดีความสำคัญสำคัญด้วยค่ะ
พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะ
เดินทางไปปฏิบัติราชการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
พร้อมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น
จากพลโทวิวัฒน์ปฐมภาคแม่ทัพภาคที่สี่
และผู้อำนวยการกอรมนภสี่ส่วนหน้า
ที่ห้องประชุมกอรมนภสี่ส่วนหน้าอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี
โดยมีการบรรยายถึงความคืบหน้าโครงการ
เมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
การติดตามคดีสำคัญของกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้
และตรวจเยี่ยมติดตามการทำงานบูรณาการกล้องวงจรปิด
ของส่วนราชการฝ่ายความมั่นคงทหารตำรวจ
ฝ่ายปกครองในพื้นที่แล้วก็มีการมอบนโยบายการทำงานด้วย
ฟังเสียงผู้บัญชาการทหารบกค่ะ
ตอนนี้ก็เน้นว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย
ให้เข้มแข็งอย่าประมาท
เอาประชาชนเป็นหลักให้ประชาชนมีความสงบสุขแล้วก็จะได้รับความร่วมมือจากประชาชนครับทีนี้
ผมได้สั่งเพิ่มเติมไปว่า กำลังพลของผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจทหารเนี่ย
ปีต่อไปเนี่ยควรจะพูดยาวีได้
อย่างน้อยก็หาข้าวทักทายกันได้
ประชาชนก็ได้ดูดูเหมือนกับ

ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่ากลุ่มมาราปัตตานีออกมา
ประนามการก่อเหตุร้ายที่ลอบวางระเบิด
หน้าโรงเรียนบ้านบาตาอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะคะ
ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าก็เป็นเรื่องที่ทางการทราบแล้ว

และที่จังหวัดยาลาค่ะเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
และเจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐานสิบ
เข้าตรวจสอบเกิดเหตุคนร้ายเผาเสาสัญญาณโทรศัพท์
ได้รับความเสียหายบริเวณริมถนน บ้านเนียงยหา ตำบลยหา อำเภอยหา
ที่เกิดเหตุพบความเสียหายบริเวณตู้คอนโทรล
แล้วก็สายสัญญาณมีสภาพไหม้ดำค่ะ
ใกล้กันนะคะคุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่พบเศษพลาสติกสีดำ
ที่คนร้ายชุบน้ำมันหล่นในที่จุดเกิดเหตุ
ตำรวจก็ได้มีการรวบรวมไว้
เพื่อที่จะเป็นหลักฐานทั้งหมดก่อนที่จะตรวจสอบต่อไปค่ะ